อกหนักใจดีกว่าของพระเอกหน้าหวานน้องบลิววรพลค่ะ

เออ มีควบกล้ำนิดนึงด้วยนะคะอะหลังจากมารับบทพระทองในละครสร้อยนาคีค่ะ
นอกจากดราม่าในเรื่องแล้วนะคะฉากเลิฟซีนโอ้โห
บอกเลย มันดุดันได้ใจแม่ๆมากๆนะคะบิวจัดเต็ม
หวั่นใจเหมือนกันนะคะว่าคนดูเนี่ยจะติดภาพเจ้าชู้จ้ะ
ถึงเรื่องนี้หนุ่มบลิวนะคะเขาจะเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐเองเลยนะ
ว่าการมารับบทบาทในละครเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเต็มที่กับซีนอารมณ์แล้ว
ฉากเลิฟซีนค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ทั้งน้องนาวที่สานาทแล้วก็การ์ตูนนะคะจากความเพจของทั้งคู่เลย
ของแต่ละฉากนะทำเอานุ่มบิวเนี่ยแอบหวั่นไหว

แต่จากกระแสที่มีคนพูดถึงเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่า
ดีใจหากคนเชื่อนะว่าเล่นสมบทบาทจ้า
กลายเป็นแบบว่าทุกคนมองว่าแบบ
เป็นผู้ชายที่แบบว่าเจ้าชู้อะไรอย่างนี้

กว่าจะได้ถ่ายจริงนะฉากนั้นน่ะ
ผมเทคยับเลยเทคยับเลย
เพราะผมอายผมเขินแบบพี่นาวอะไรอย่างนี้เนอะ
แล้วเราแบบว่ามันเป็นเลิฟซีนที่แบบว่า
เหมือนถึงเนื้อถึงตัวครั้งแรกของผมเลย

ดุดันไม่เกรงใจใครเลย
ใช่แม้แต่แม่ตัวเองก็ไม่เกรงใจ

เขารู้สึกว่าเราเล่นดีเราแบบว่า
ถึงอารมณ์นะเจ้าชู้ได้ใจกลายเป็นคนชอบอะไรอย่างนี้

เออผมก็รู้สึกดีใจนะที่
ที่แบบว่าผมทำให้คนอื่นอินกับผมว่า
ผมเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่นะความจริงคนดีความจริงคนดี
นะคะแต่ยืนยันว่าเป็นคนดีนะคุณผู้ชมค่ะก็ลองดูกันไปนะจ๊ะแต่ว่าผลงานรับรองว่าปังแน่นอนติดตามกันด้วยจ้า การันตีขนาดนี้เชื่อก็